มาดูอีกเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะครับ
คือมีลูกชายเฝ้าพ่อเพราะว่าพ่อนอนป่วยอยู่ในบ้าน
และทีนี้มันมีวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าบ้านแล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
ตัวลูกชายคนนี้ออกไปเตือน
บอกว่าอย่ามาเบิ้ลเครื่องแถวนี้ที่บ้านมีพ่อที่ป่วย
จะเป็นการรบกวนพ่อปรากฏว่ามีการเถียงกัน

วัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
สู้ไม่ได้บอกว่ารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูกลับมา
แล้วกลับมาพร้อมพวกเป็นสิบยิงถล่มผู้ชายคนนี้

คุณนี่เป็นเหตุการณ์อุกอาจมากนะครับ
เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สามสิบมกราคมนะครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งนะฮะมีเหตุทะเลาะวิวาส
และมีการยิงกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
เหตุการณ์เกิดบริเวณใกล้สาราประชาคมริมถนนในหมู่บ้าน
ดอนครามหมู่ห้าตำบลเขาน้อย
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

บริเวณถนนพบร่างของนายนิเวศยี่โถหุ่นอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ชายคนนี้แหละคุณมานอนเฝ้าพ่อเพราะพ่อป่วย
และออกไปเตือนในวัยรุ่นที่มันเบิ้ลเครื่องเสียงดัง

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนสี่นัด
เข้าที่หน้าอกแล้วก็หน้าท้องนอนจมกองเลือด
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่านายนิเวศเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลื่อนถนนเลย
ทั้งที่หน้าบ้านของนายนิเวศจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ที่ถนนหน้าสาราประชาคมรวมแล้วมากถึงสิบเจ็ดปลอก
และมีร่องรอยการต่อสู้นะฮะมีเศษขวดเศษเบียร์นะฮะ
แตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยนะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนนะฮะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุคือช่วงกลางดึกของวันที่สามสิบมกราคม
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชกชสามหกสามห้า กาญจนบุรี
เข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็เบิ้ลเครื่องส่งเสียงดัง
ทำให้นายนิเวศออกมาต่อว่า
เพราะนายนิเวศมานอนเฝ้าพ่อพ่อป่วยนะครับ
นายนิเวศถือไฟฉายออกมาส่องดูที่ถนนซิ

ทีนี้ครับก็เลยไปต่อว่าวัยรุ่นชายคนนี้
วัยรุ่นชายคนนี้ไม่พอใจมีปากเสียง
ถึงขั้นบานปลายทะเลาะชกต่อยกับนายนิเวศ
ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านต้องมาช่วยกันห้ามนะฮะ
วัยรุ่นรายนี้ก็ขี่รถกลับไป
แล้วก็บอกกับนายนิเวศบอกว่ารอตรงนี้นะเดี๋ยวกูจะกลับมา

ปรากฏว่าไอ้วัยรุ่นที่มาเบิ้ลเครื่องซึ่งเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
กลับมาจริงคุณไปเรียกพวกกลับมา
มาพร้อมกับกลุ่มวัยรุ่นจำนวน เก้าถึงสิบ คน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคัน
ย้อนมาจุดที่หน้าบ้านของนายนิเวศ
ก็เป็นจังหวะที่นายนิเวศผู้ตายกำลังเดินออกมาจากบ้านเมื่อกี้นะฮะ

วัยรุ่นจึงชักปืนรัวยิงใส่นายนิเวศ
จนล้มคว่ำนอนจมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่กลางถนน
และกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนนายนิเวศนะฮะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนไอ้ขวดบงขวดเบียร์กระจัดกระจาย
แล้วมีวัยรุ่นคนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วย

คือในขณะที่เกิดเหตุนั้นนะครับ
มีวัยรุ่นของในชุมชน เขาขี่รถผ่านสาราประชาคม
แล้วก็ เขากำลังตั้งวงกินเหล้ากันอยู่
แล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็ญาติผู้ตายตั้งวงกินเหล้ากันอยู่
ในขณะที่กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงถล่มนายนิเวศ

ชาวบ้านก็พยายามจะช่วยนายนิเวศนะคุณนะ
ญาติพี่น้องนายนิเวศก็พยายามจะช่วยนายนิเวศ
ด้วยการปลาขวดเหล้าขวดเบียร์ใส่กลุ่มวัยรุ่นที่มายิงถล่มนะครับ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นที่มายิงถล่ม
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ในถิ่นนี้
แถวบ้านของนายนิเวศแล้วก็เป็นญาติของนายนิเวศเนี่ย

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นที่ขี่รถหลบหนีเนี่ย

พุ่งเข้าไปในดงอ้อยข้างทางจนได้รับบาดเจ็บสามราย
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะอาการสาหัสเหมือนกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัววัยรุ่นผู้ก่อเหตุ

ไปส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อทำการรักษา
ส่วนอีกสามคนสามคัน

ทางด้านนางกาญจนาขุนสวัสดิ์อายุห้าสิบแปดปี
แม่ของนายนิเวศผู้ตายเล่าให้ฟังบอกปกติเนี่ย
ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย

กำลังเก็บเงินจะสร้างบ้านให้กับพ่อแม่

ก่อนหน้านี้ลูกชายพูดเป็นลาง
บอกว่าได้ทำประกันชีวิตไว้แล้ว
หากผมเป็นอะไรไป พ่อแม่จะได้ไม่ลำบากนะครับ ค่ะ
ผู้เป็นแม่บอกไม่คาดคิดเลยว่าคำพูดเหล่านี้

แล้วก็ลูกชายจะมาถูกยิงจนเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมนะครับ
ก็ยากจะทำใจเพราะลูกชายถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะฮะ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด

เพราะว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากนะครับ
ส่วนแนวทางในการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ก็ทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นจากต่างถิ่นนะจากตำบลม่วงชุม
ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนที่เกิดเหตุประมาณหกกิโลเมตร
เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยว่าเป็นมือปืน
ที่เป็นผู้ที่ทะเลาะกับนายนิเวศเป็นคนแรก
ก็ชื่อว่านายเบิร์ตนะฮะ นะครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะฮะคาดว่าคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละครับ
เร่งเครื่องเสียงดังแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันนะครับ
ล่าสุดชุดสืบสวนได้นำกำลังไปตามตัวผู้ต้องสงสัย
ว่าเป็นมือปืนแล้วก็คือนายเบิร์ต
สามารถตามตัวได้ที่บ้านพักนะครับ
แต่ไม่พบตัวฮะ ก็เลยประสานกับทางญาติ
ขอให้ญาตินำตัวนายเบิร์ตมาพบกับตำรวจเพื่อสอบปากคำ
แล้วก็แนวทางการสืบสวนล่าสุดนะครับ
พบว่านายเบิร์ต อาจจะไม่ใช่คนที่ไปชกต่อยกับนายนิเวศในครั้งแรก
หรือว่าคนที่เป็นต้นเหตุไปเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้านนายนิเวศครั้งแรก
อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ
เท่ากับคนที่ไปเบิ้ลเครื่องไปชกต่อยกับนายนิเวศ

ส่วนนายเบิร์ตเป็นคนที่ถูกตามมา
แล้วก็มีอาวุธปืนและใช้อาวุธปืนยิงนายนิเวศนะครับ

ล่าสุดของล่าสุดนะฮะมือปืนที่ก่อเหตุ
ก็คือนายเบิร์ตนายนราธิปชุลีพันธุมาตรอายุ สามสิบแปด ปี

มอบตัวกับตำรวจสพท่าม่วง
โดยถูกแจ้งข้อหาในเบื้องต้นนะฮะ
ข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนา

แล้วก็พาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงยิงเป็นมือปืนจริงนะครับ
ส่วนคนที่ไปขี่รถเบิ้ลเครื่อง
แล้วมีปากเสียงชกต่อยกับนายนิเวศเป็นคนแรก
เป็นต้นเรื่องเป็นสาเหตุของเหตุรุนแรงครั้งนี้นะครับ
ก็คือนายปรีชาหอมหวานหรือว่านายจุ๊บอายุ สามสิบแปด ปี
สรุปไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะคุณอายุก็เยอะแล้วนะฮะ
ขณะนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุไปร่วมกันยิงถล่มนายนิเวศแล้ว
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแล้วก็ล้มจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะนำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีในภายหลังนะฮะ